วันนี้เรามีเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเยอะเลยนะครับ
มาดูการประชุมคณะรัฐมนตรี
นัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันก่อนนะครับ
ซึ่งมีการเตรียมอนุมัติงบประมาณต่าง
รวมถึงมีประเด็นเรื่องของการเมือง

รวมถึงความพร้อมในการที่จะจัดคอรมอสัญจรกลางเดือนนี้ด้วยนะครับ

คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลเชิญครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือเป็นวันเริ่มต้นการทำงานของคณะรัฐมนตรี
อย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้านะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้นำคณะรัฐมนตรีทำบุญใส่บาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไปแล้วค่ะ
วันนี้ก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
นายกก็ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวค่ะ
โดยบอกว่าปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนทำความดี
แค่ทำความดีชีวิตก็จะมีความสุขค่ะ
บรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ
ระหว่างที่เดินจากตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกบัญชาการหนึ่งค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้หยุดไหว้สารพระภูมิสารเจ้าที่สารตาสารยายค่ะ
ซึ่งระหว่างที่หยุดนายกหยุดไหว้นั้น
นะคะสื่อมวลชนได้มีการสวัสดีปีใหม่กับนายกค่ะ
เพราะซึ่งผลเอกประยุทธ์ได้ให้พรกลับขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
จากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามพลเอกประยุทธ์นะคะว่าปีใหม่นี้อยากได้
อยากได้พรอะไรเป็นพิเศษซึ่งพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ขอให้ทุกคนทำความดีไม่ต้องขออะไรแค่นี้ก็มีความดีแค่มีความดีชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะ
ส่วนก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ของนายกอบศักดิ์ภูตระกูล

ที่จะก้าวสู่การเลือกตั้งในทุกด้านค่ะ

ทางพักพลังประชารัฐรอความพร้อม
ของพลเอกประยุทธ์ในการตัดสินใจเท่านั้น

แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยทั้งสี่คนจะออกพร้อมกันครับรออีกนิดนึงครับครับ นี่มีการพูดคุยถึงการทาบทามท่านนายกไปเป็นนายกต่อหรือยัง คือผมว่าจะมีจังหวะเวลาของมันผมว่าท่านเองก็ยังไม่ได้พูดถึงท่าทีของท่านใช่ไหมครับก็ต้อง
รอตัวท่านนายกเองก่อนเนี่ยมันมีกลไกของพรรคคือใน
ส่วนนี้เราต้องเข้าสู่การบริหารของพรรคเองแล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะมีใครบ้างแล้วก็มีขั้นตอน ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรี

ก็มีวาระสำคัญที่พิจารณา

โดยเฉพาะวันนี้ค่ะกระทรวงคมนาคม
เสนอแผนจัดซื้อรถเมลอทที่๒
ที่เหลืออีก สองพันห้าร้อยสิบสอง คันค่ะ

และจะเสนอร่างพระราชกิจสิริกา
กำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่ที่จะเวรคืน
ดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูง
เชื่อมกับสามสนามบินค่ะ

เพื่อที่จะจัดการประชุมคณะรัฐมนตรี
สัญจรนอกสถานที่ประจำเดือนมกราคมนะคะ

จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำปางค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ ทีมข่าวการเมืองด้วยนะครับ รายงานมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าการประชุมครม.มีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อเนื่องนะครับ